สวัสดีครับ สวัสดีครับ เดี๋ยว
เดี๋ยวใครเอาฝรั่งที่ไหนมาคุยกับฉันทีมงาน

เพราะว่าลุคนี้ผมทำมาเพื่อสำหรับเพลงจิโกโดยเฉพาะเลย
คือปรับลุคนี้เพื่อให้เข้ากับเพลงจิ๊กโก

พี่เวย์เป็นยังไงบ้างครับ เราเด็กเราเกรงไม่ต้องไปทำกับรุ่นใหญ่อย่างนั้นเลยอะ
เราก็ได้รู้จักกันมานานแล้วคุย กันมาเรื่อยๆอะไร เงี้ยจน อืม ค่ะ

มันจะเป็นเนื้อหาประมาณว่าเราทุ่มเทให้กับผู้หญิงคนหนึ่งที่เราชอบมากๆ
แต่สุดท้ายเขาหลอกเราไปมีคนอื่นอะไร
มันเป็นเนื้อหาที่แบบหลาย ๆ คนเคยเจออะไรเงี้ย
ก็เลยจับมาเขียนเป็นเพลง

ก็จะเป็นเนื้อหาอกหักในเพลงเร็วอะไรเงี้ย ทำไมเธอทำกันได้ลง ลงคิดว่าเธอจะซื่อตรงสาวสวยใจดำและหน้ามนไม่คิดว่าเธอจะทำกันได้
คือผมฝันไว้ตั้งแต่ เมื่อก่อนแล้ว

ไม่อยากจะทำแบบคนเดียวทั้งอัลบั้ม
คืออยากจะมีแจมกับคนนั้นคนนี้
เพลงนี้แจมกับคนนี้เพลงนี้แจมกับคนนี้อะไรเงี้ยให้มัน

ก็เลยพอมีโอกาสได้ทำก็เลยทำอย่างนั้น
แล้วก็เลือกศิลปินที่เราชอบจริงมาร่วมงาน

ฝนเคยเห็นคลิปเขาทำงานที่ห้องอัดที่บ้าน

หนึ่งเพลงมีได้เลยคุณเพียงคนเดียว

Mix Master ทำเองหมดทุกอย่างอยากให้เธอไปคุยเธอไปคุยกับเขาก่อน อยากให้เธอไปเจอเธอไปเจอกับเขาก่อน เธอจะทำอะไรก็ไปทำกับเขาก่อน
จะรอเธอตรงนี้ไม่หนีไปไหนแน่นอนตัวของเองนะมองว่าตอนนี้ค่ายเพลง
มันไม่ค่อยจะมีความจำเป็นเท่าไหร่

ศิลปินที่เขามีสามารถจะทำเพลงได้เนี่ย

หลังจากเมื่อก่อนเนี่ยจะออกเพลงทีนึง
ต้องมีบริษัทมาทำให้

ต้องมีบริษัทออกค่าทำเทป
แต่เดี๋ยวนี้ทุกอย่างมันเป็นดิจิตอลหมด

สามารถแต่งเพลงจากคอมพิวเตอร์เครื่องเดียวได้อะไรเงี้ย
ก็ หลังจากนั้นค่ายก็เริ่มจะ

คือแบบเรามีงานเราสามารถปล่อยขึ้นไปได้เลย

เพราะมันทำให้มันทำให้ทุกคน
หลายๆคนได้มีโอกาสมากขึ้น
หลายๆคนที่อยากเป็นศิลปินมานาน

ได้ได้โชว์ผลงานที่ตัวเองอยากทำอะไรเงี้ย

คือเราอยากทำอะไรก็ได้ในแบบของเราเรา
นี่ก็เป็นผลงานล่าสุดนะคะ
ของอีกหนึ่งหนุ่มที่มากความสามารถนะคะ
แต่งเองร้องเอง produce เอง mix ดนตรีเองครับ
โอ้โหคุณคะเก่งขนาดนี้ลองไปฟังเพลงเขาดูแล้วกัน

ไม่ได้มาเล่นๆ แล้วก็จิกโกครับ
ขอบคุณค่ะ